ใหญ่ขนาดนี้เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยเอาไป

สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน

สวัสดีทุกคน
อุ้ย

นะ อ่า

ถ่ายยังไง อ้าวใส่ชุดออกมาดิ

น่าเกลียด
มากเลยนะ อ่า
จากปลายจมูกเลย นู่นไปว่า
สิบสี่ สี่เมตรสามสิบสี่
ครั้งที่แล้ว อืมอ่าอ่าประมาณแขน มีงูจงอางเข้าบ้านครับ ตัวประมาณแขน
รู้ว่าแขนใคร มันนอนซุกอยู่ในกอง
ตายเหรอ กำลังจะกลืนหรือว่า
เห็นว่ากัดไปแล้ว ช่วงไล่กัดพอดีอะ
อ๋อ อ๋อเขาก็เลยโดนกัดแล้วก็เสียชีวิต ใช่